แต่อีกเหตุหนึ่งนะฮะครูก็ต้องรักสิทธิ์เข้าไว้สิ

อย่ายกขาสูงเก้าสิบองศาแล้วก็อักเข้าไปแบบนั้น

ถีบฮะ ถีบเด็กนักเรียนหน้าห้องโอ้โห
คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

เออแต่คราวนี้หยอกกันถึงขั้นถีบแบบนี้นะ
พอคลิปเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลนะ
คนในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กัน

ผู้ปกครองของเด็กเห็นคลิปแล้วบอกโอ้โหครู
ครูทำกับลูกหลานแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
ก็เห็นแล้วฮะนาทีที่ครูเนี่ยยกขา เก้าสิบ องศากางไว้แบบนั้นนะฮะ
ฉากแบบนั้นแล้วก็ถีบเขาให้
ครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

ผู้ปกครองของนักเรียนที่ถูกถีบ
บอกว่าลูกชายเรียนอยู่ชั้นมสามนะ

ครูเดินผ่านมาแล้วก็ใช้เท้าถีบลูกชาย
ก่อนที่จะเข้าไปล็อกคอแล้วพูดประโยคนึงก็คือ
ขออภัยคุณผู้ชมครูพูดกับสิทธิ์ว่า

ก็มาช่วยแยกลูกศิษย์แยกครูออกจากกัน
ตอนแรกคิดว่าครูแค่หยอกล้อ
พ่อแม่ก็บอกว่าลูกชายก็ตามภาษาเนอะ

แต่ไม่เชื่อว่าครูจะถีบจริงแบบนั้น

พอเห็นคลิปเท่านั้นครับรับไม่ได้
ที่ลูกถูกกระทำแบบนี้นะครับ
ทั้งที่ลูกพูดเล่นกับเพื่อน

ยูทูปเบอร์ชื่อดังตอนนี้เป็นข่าว

เดาเดาเออเมดเนส เขาบอกว่าหน้าเหมือน เด็กๆก็ล้อครูไง อ๋อเมดเนสเหรอ อ๋อเหรอไม่ อ๋อ ไม่แต่ว่าคือตอนนี้มัน
เป็นเรื่องที่แบบไม่ มีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตำรวจอะไรที่บอกว่าไปวิ่งไล่จับอะไรไม่ใช่ไหม เมื่อวานเขาออกมายกมือ

แต่ว่าพอถูกล้อว่าหน้าเหมือนยูทูปเบอร์

อกจากนี้ลูกชายยังถูกครูผู้หญิงในโรงเรียนต่อว่า
เรื่องคลิปที่ถูกเอาไปแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ย ค่ะ
บอกว่าแบบนี้เอาคลิปไปลงโซเชียลเนี่ยจะได้เงินมาจ่ายค่าเทอมเหรอเธอ
ผู้เป็นแม่ได้ยินแล้วก็โมโหเหมือนกันฮะ
ไม่ให้เรียนต่อที่นี่แล้วเดี๋ยวจะให้ไปต่อที่อื่นนะครับ
ทีมข่าวเราเดินทางไปหาคุณครูบ้างคุณ
ครูผู้ชายที่ปรากฏในคลิปยกขาถีบเด็กนะครับ
คุณครูบอกแบบนี้บอกว่าครูนะเปิดเผยข้อมูลได้นะ

แต่ครูก็จริงใจนะอยากบอกข้อมูลนะ
บอกว่าคลิปที่เผยแพร่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น
สาเหตุมาจากในคาบเรียนสอนเนี่ยนะฮะ
มีนักเรียนกลุ่มนี้ไม่เข้าเรียนและออกมานั่งที่ระเบียงหน้าห้อง
พอครูสอนเสร็จนะตอนอยู่ในห้องครูก็อดทนนะ
พอครูสอนเสร็จก็เดินออกมาถามว่าทำไม

แต่ถูกนักเรียนพูดคล้ายกับล้อเลียน
ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบ

หลังจากนั้นคุณคือคลิปมันตัดไปแค่นั้น
แต่จริงมันมีคลิปยาวกว่านั้นคือ
ทั้งสองฝ่ายพูดคุยตกลงปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
แปลว่าก็คือขอโทษกันทั้งสองฝ่าย

บอกว่าผมขอโทษนะครูผมไม่ได้เข้าเรียน

ที่ครูแสดงพฤติกรรมแล้วก็ถีบเด็กไปแบบนั้น
คลิปมันออกมาแค่นั้นมันไม่มีช็อตขอโทษอะไรอย่างนี้เนาะ

ครูกอดคอขอโทษกันแล้ว
แต่ทีนี้ผู้มนวยการโรงเรียนบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วฮะ
ก็พบว่าเกิดจากความเข้าใจผิดของครู
ครูคิดว่านักเรียนล้อที่พูดไทยไม่ค่อยชัด
เพราะครูคือเป็นอะไรนะครูสอนภาษาอังกฤษ

ครูก็คิดว่าลูกศิษย์ล้อนะครับ
ครูเครียดเรื่องพ่อที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปด้วย
ทำให้โมโหแล้วก็ทำพฤติกรรมไม่ดีเกิดขึ้น

จะมีผลกับการต่อสัญญาจ้างปีต่อปีนะ
ซึ่งครูอย่างที่บอกเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส

ส่วนเรื่องที่ครูผู้หญิงไปต่อว่าลูกศิษย์
ว่านำคลิปไปโพสต์จะหาเงินค่าเทอมนั้นหรือเปล่านะฮะ
ก็สอบถามครูผู้หญิงแล้วเหมือนกันพอบอก

หมายถึงคนที่นำคลิปไปโพสต์ไปแชร์ค่ะ

พวกนี้อยากได้เงินจากการแชร์หรือเปล่า เกือบจะบานปลาย
นะพี่นะ เกือบจะบานปลายนะ อะไรนะฮะ

ไรเลยเอาจริงคือถ้าเกิดว่ามันได้ตังค์จากโซเชียลอะนึกออกป่ะแบบไปแชร์